คุณผู้ชมคะประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นแบบเหมือนกับ
โดยเฉพาะชาวจีนนะใช่ค่ะทะเลไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนชอบมากเลย
แล้วพอทางการจีนเองเขามีการปลดล็อกผ่อนคลาย
ให้นักท่องเที่ยวจีนได้มาเที่ยวไทยง่ายขึ้น
มันก็กระตุ้นเศรษฐกิจไทยกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยด้วย
เดี๋ยวเราไปขีดเส้นใต้ย้ำเรื่องนี้กันกับอาจารย์สุภาพ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
ปิดท้ายสุดสัปดาห์นี้ขอนำเรื่องดีมาขีดเส้นใต้หน่อย
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรามีเรื่องเครียดกับข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้
จนมีความรู้สึกว่าเครียดมากก็ไม่ไหว
ฉะนั้นก็จะหาเรื่องที่เป็นเรื่องดีมาคลายความหดหู่
เอาข่าวดีจากวงการท่องเที่ยวก่อน
ผมพูดมาตลอดว่าการท่องเที่ยวคือปัจจัยสำคัญที่สุด
ต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเพราะ เศรษฐกิจไทยเราพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเป็นระดับหนึ่ง
มากกว่าการพึ่งพาการส่งออกซะอีก
ก็แปลว่าถ้าการท่องเที่ยวมันฟื้นเร็ว เศรษฐกิจก็ฟื้นเร็ว
เรื่องปากท้องการทำมาหากินก็จะฟื้นเร็วดีขึ้น
ทีนี้ถามว่าอะไรคือข่าวดีเรื่องการท่องเที่ยว
ข่าวดีข้อที่หนึ่ง สัญญาณจากจีน
ที่จีนเขาจะปลดล็อกให้คนจีนเข้ามาเที่ยวไทย
อันนี้มีแนวโน้มที่ดีว่าเขาจะผ่อนคลายให้เร็วขึ้น
กว่าที่เราคิดกันตั้งแต่ตอนแรก
ท่านบอกว่านักท่องเที่ยวจากจีนเป็นตลาดใหญ่
ตัวเลขปีหกสองเนี่ยคือปีก่อนจะเกิดโควิด
ตอนนั้นนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยเป็นอันดับหนึ่ง
มีจำนวนถึงสิบเอ็ดล้านคน
ตอนนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีอย่างที่ว่า
แนวโน้มที่ดีคืออะไร แนวโน้มที่ดีเช่นหนึ่ง ได้ส่งสัญญาณ
ให้เห็นว่ามาตรการการกักตัวนักท่องเที่ยวที่กลับไปเข้า
จีนเนี่ย ลดจำนวนวันลง จากเดิม กักตัวยี่สิบเอ็ดวัน ปัจจุบันเนี่ย
เหลือสิบถึงสิบสี่วัน นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมาตรการคุมเข้มการ
เดินทางระหว่างประเทศสำหรับสายการบิน ล่าสุดเนี่ยได้รับ
รายงานว่า มีโอกาสที่จะเพิ่มเที่ยวบินขาเข้าและขาออก
จากจีนมากขึ้น นี่สัญญาณข้อที่สอง สัญญาณข้อที่สามขณะนี้
รัฐบาลกลางของจีนเขามีแนวโน้มที่จะให้รัฐบาลท้องถิ่น
ในแต่ละมณฑลเนี่ย เป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ ว่า
จะเปิดเมืองได้เอง พอเป็นอย่างนี้ทางการท่องเที่ยวแห่ง
ประเทศไทยของเราเขาก็เขาก็เตรียมการหารือกับในบาง
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวว่าลุ้นสีจินผิงนั่งผู้นำจีนสมัยสาม
หลังเลิกโควิด บูมท่องเที่ยวไทย
คำอธิบายก็คือว่า ถ้าสีจิ้นผิงยังคงเป็นผู้นำต่อไปเนี่ย
นโยบายเศรษฐกิจที่มีต่อภูมิภาคอื่นก็จะไม่เปลี่ยน
และการส่งเสริมอุตสาหกรรมบางประเภทเป็นพิเศษ
จะยังคงมีการขับเคลื่อนต่อไปส่งผลดีต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
เติบโตต่อไปได้อีก
ก็จะทำให้คนจีนสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วไทย
เป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายที่นักท่องเที่ยวจีนต้องการเดินทาง
มาเที่ยว ซึ่งจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ในระยะข้างหน้า ซึ่งจะรวมถึงสินค้าต่อเนื่องจากการ
ท่องเที่ยวอื่นอื่นด้วย นั่นเรื่องต่างประเทศทีนี้มาดู
เรื่องสัญญาณดีการเดินทางท่องเที่ยวไทย
การท่องเที่ยวไทยไทยเที่ยวไทยนี่ก็มีประโยชน์นะครับ
เพราะมันกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างตัวเลขเมื่อวันหยุดยาวตั้งแต่เมื่อวาน
มาวันนี้พรุ่งนี้มารืนนี้เนี่ย ดูสำรวจดูแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ใหญ่
เพราะว่าเฉพาะผู้โดยสารเมื่อวันที่สิบสองเนี่ย มีเกือบสองหมื่นรายครับ
ตั้งแต่เจอโควิดระบาดมา พอไปตรวจสอบยอดจองห้องพัก
โอ้ มียอดจองสูงขึ้นมาก ตัวเลขยอดจองเนี่ย
เดือนพฤศจิกาธันวาจองเข้ามาแล้วสี่หมื่นกว่าห้อง
ทุกโรงแรมได้อานิสงส์กันทั่วไปหมดเอาจากเชียงใหม่
เหลือไปดูทางใต้ภูเก็ต ภูเก็ตก็คึกคัก
คนไทยรองลงมาแต่ว่าอินเดียเป็นตลาดหลัก ยอดห้องที่ภูเก็ตเนี่ย
จองห้องพักเข้ามากว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นายกสมาคมท่องเที่ยวภูเก็ต
ชื่อคุณธเนศตันติพิริยะ เขาเคยคุยกับผม
วันนี้เขาก็พูดอีกทีหนึ่งพูดไปถึงธุรกิจสายการบิน
คือเขาบอกว่าอยากให้สายการบินเนี่ยช่วยพิจารณาลดค่าตัวโดยสารลงหน่อยได้ไหม
ไปภูเก็ต เพราะมันมีเสียงบ่นว่าคนชั้นกลางถ้าจะไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ย
อะไรมันก็แพง ตัวเครื่องบินก็แพงค่าใช้จ่ายสูงอาหารการกินแพงหมด
ค่ารถค่าราก็แพง เรื่องนี้เขาบ่นกันมานานแล้ว
ถ้าลดลดลงมาได้เนี่ยคนชั้นกลางเขาจะได้เที่ยวภูเก็ตไหว
เขาจะได้เที่ยวภูเก็ตได้มากขึ้น ทีนี้ส่วนแหล่งท่องเที่ยวก่อแก่งก็คึกคัก
เที่ยวเกาะช้างเกาะกูดทะลัก เฉพาะเกาะช้างเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงจะไปถึงวันอาทิตย์เนี่ย
เขาประเมินว่ามีนักท่องเที่ยวเกินหนึ่งหมื่นห้าพันคน
แม้กระทั่งการท่องเที่ยวอุทยานทั้งหลายก็คึกคักครับ
โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวอุทยานสิบแห่งที่เป็นยอดฮิตเนี่ย
จองกันเยอะ คุณสมศักดิ์ผู้เพชรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติ เขาบอกว่าเขาได้เตรียมการเตรียมความพร้อมไว้เต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักไม่ว่าจะเป็นเต็นต์ ซึ่งเขาซื้อใหม่ไว้รอบริการจำนวนมาก
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีที่เอามาฝากกัน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ
เป็นความหวังทางเศรษฐกิจ เราเจอเรื่องร้ายร้ายมาแล้วหลายปี
ผมว่าเวลานี้ได้เวลาที่เราต้องตื่นฟื้นฝัน ตื่นฟื้นฝันตามหัวข้อ
จัดขึ้นในวันที่สิบเก้าตุลาคมนี่แหละ
ตื่นฟื้นฝันก็คือว่าสังคมต้องตื่น
เศรษฐกิจต้องฟื้น การเมืองในฝัน
นี่ถือว่าเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
นี่อาจารย์ทิ้งท้ายไว้ตื่นฟื้นฝัน
สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นการเมืองในฝันดังนั้นใช่ค่ะ